ก็ออกมาเคลียร์ชัดนะคะว่าไม่ได้เปลี่ยน ผู้จัดการส่วนตัวค่ะ ค่ะ
เป็นเปลี่ยนผู้ช่วยของคุณพ่อนั่นเอง

แล้วก็สาวมินเนี่ยส่วนประเด็นเรื่องความรักเนี่ย
มินบอกเลยว่ามีลุ้นจริงนะคะว่าถ้านุ่มคนนั้นเนี่ย

ถึงระยะทางไกลนะแต่ว่าส่งความหวานตลอดเลยค่ะ

เป็นสาวมีนอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ
มาต่อกันที่คู่จิ้นคู่นี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับต้นหอมสกุลตลาและหนุ่มบอยพิษณุ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยเบื้องหลังกองถ่าย
กับคุณพัทรวดีสันไทยพรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรากันค่ะ

รับรองว่ามีความพิเศษมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ของนักร้องสาวเสียงดีพลอยพรทิพย์
งานนี้ได้สองนักแสดงมากฝีมือ

จะแซ่บโดนใจขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เอะอะก็ไม่ว่าอย่าค่อยๆต้องห่างอย่างนี้เลยหากไม่รัก
ห่างหายจากผลงานเพลงไปนานถึงหนึ่งปีเต็ม
สำหรับนักร้องเสียงดีพลอยพรทิพย์หรือพลอยไมไอดอล
หลังจากควงคู่เพื่อนซี้เต้นนรารักปล่อยเพลงไม่ว่าง
คือข้ออ้างของคนหมดใจจนเป็นเพลงฮิตติดหูไปก่อนหน้านี้
ล่าสุดเจ้าตัวก็เตรียมปล่อยซิงเกิลเดี่ยวครั้งแรกของตัวเอง

ซึ่งเป็นซิงเกิ้ลจากโปรเจกต์รู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิง
เป็นการถ่ายทอดมุมมองความรักของผู้หญิงยุคใหม่ที่ชัดเจนกับความรู้สึก
งานนี้นักร้องเสียงดีการันตีว่าจี๊ดใจผู้ชาย
และตรงใจผู้หญิงที่เป็นตัวสำรองแน่นอน
สำหรับเพลงนี้ค่ะมันถ่ายทอดเรื่องราวของมุมมองผู้หญิงยังไงบ้าง

มุมมองผู้หญิงคือเป็นผู้หญิงเลือกได้

สวยก็เลือกได้หรือว่าคุณไม่สวยคุณก็คุณสวยคุณจะไม่เลือกก็ได้
ก็คือเอาง่ายไม่เป็นของเล่นของผู้ชายแน่นอนค่ะเพลงนี้
ซึ่งอันแรกก็คือไม่ว่างคือข้ออ้างของคนหมดใจ
ใช่ไหมแล้วก็อันนี้คือได้พี่กู่มาอีกรอบนึง
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้พี่สองคน
ก็คือพี่บอยกับพี่ต้นหอมมาเล่นให้ด้วย
ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันคงมันอะ น่าดู

ไม่อยากจะเสียเวลา

แต่เป็นรักที่สาวต้นหอมเป็นตัวสำรอง

และทำให้ผู้หญิงตัวจริงของบอยพิษณุรู้ตัว
โดยทั้งคู่เผยว่าดีใจที่ได้มาร่วมงานกัน
ส่วนบทบาทการแสดงฉากเลิฟซีนไม่มีปัญหา

ใครที่เป็นแฟนคลับคู่นี้ได้ฟินจิกหมอนสมใจแน่นอน
รู้สึกแบบดีใจมากมีความรู้สึกอยากทำงานกับเพื่อน

บางทีก็แบบจ้องหน้ามันก็ตลกเนี่ยเห็นป่ะ
แต่หอมว่ามันค่อนข้างท้าทาย
อยากให้มันเป็นแบบผลงานของเราสองคน

ความน้อยใจมันเริ่มมากขึ้นจนรู้สึกว่า
เฮ้ยไม่เอาแล้วอะถ้ายังยังจะต้องมานั่งแอบคุยกับฉันอยู่อย่างเงี้ย
ฉันก็ไม่เอาแล้วขี้เกียจฟังแล้วไม่อยากฟังแล้ว

ก็คือผู้ชายเจ้าชู้แหละอะไรอย่างเงี้ย
คือคบทีเดียวสองคนผู้ชายคนนี้เจ็บเหมือนกันนะ
สิ่งที่ได้รับในในช่วงของการเฉลยของเรื่องอะไรอย่างนี้

อยากให้ติดตามผลงานของพวกเราสองคน
การถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กันไปแล้วนะคะเหล่าทีมงานนักแสดงนักร้องทุกคนต่างทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ค่ะเชื่อได้เลยว่าเพลงนี้นะคะน่าจะถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะใครที่อยากชมเวอร์
เต็มๆนะคะ รอติดตามภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ